คุณผู้ชมคะมาดูโอ้โหวิวัฒนาการทางการแพทย์
พ่อแม่และบุคคลที่สามกลายเป็นเด็กหนึ่งคน
คือเลือกเอาแบบที่อยากจะให้ลูกออกมาเป็นแบบไหน
คุณแม่ป่วยแล้วก็มีความบกพร่องเล็กน้อย

แต่เขาก็วิจารณ์กันว่าแล้วเด็กเกิดมาเด็กจะรู้สึกยังไงอะ นั่นน่ะสิ
มีพ่อแม่แล้วมีใครก็ไม่รู้อีกหนึ่งคนนะคะ
ถือเป็นความสำเร็จในการทดลองเทคนิคใหม่ทางการแพทย์

โดยมีการเปิดตัวเด็กทารกน้อยเพศชายวัยห้าเดือนค่ะ
พ่อแม่และบุคคลที่สาม
ซึ่งได้รับการเปิดเผยรายละเอียดลงในวารสารการแพทย์
คุณหมอบอกว่าทารกน้อยคนนี้เนี่ย
คือเพื่อช่วยให้เด็กปลอดจากความไม่สมบูรณ์

มีโรคทางพันธุกรรมที่เรียกว่ากลุ่มอาการลี
ซึ่งจะก่อให้เกิดความผิดปกติทางประสาทอย่างรุนแรงในอนาคต

แต่ก็ยังไม่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง

พอเด็กเกิดมาเขาจะรู้สึกยังไง
มันอยู่ใน ดี เอ็นเอ ไง เพราะเป็นคนบริจาคเป็นคนบริจาคมา แล้วก็มันเป็นการแทรกแซงธรรมชาติ
หลายฝ่ายเลยบอกว่าเทคโนโลยีนี้เนี่ย
ถึงมันจะทันสมัยจริงแต่ก็ต้องระมัดระวังด้วย นะคะ ค่ะ